นอกจากเอวหวานแล้วช่วงนี้บอกเลยว่าอีกหนึ่งอย่างที่กำลังมา
นี่แหมมันดีต่อใจอย่างก้าวจีรายุ

ผมเขายาวเหมือนกันแต่จะยาวแบบไหนนั้น

จอแจริมจอ

พูดถึงคนหล่อพิมพ์นิยมผมยาว
ดันยกให้โนหนึ่งในใจไปเลย

แน่นอนค่ะว่าณจุดนี้
ใครก็อยากจะไว้ผมทรงเดียวกับหนุ่มก้าว

ผมยิ่งรู้สึกว่าผมคิดถูกแล้ว
ผมจะไว้มันไปเรื่อยจนกว่าคุณจะบอกว่าแบบ

เออตัดตอนนี้เดี๋ยวนี้บัดเดี๋ยวนี้ได้ไหมคะ
พนุยหาดันหาลูกกระตาไม่เจอ
โอ้โห เซอร์สะบัด
อยากจะเอากรรไกรมาตัดชับชับชับ
ให้มันรู้แล้วรู้รอด เจาะแจ๊ริมจอ